สำหรับใครเป็นธาตุแมวต้องดูข่าวนี้คือแมวเขาจะซุกซนนะ
น่ารักน่าเอ็นดูชอบมุดไปตามที่นู่นที่นี่ที่จีน
แมวไปมุดที่ที่ไม่ควรจะมุดแล้วก็น่าสงสารมาก

เดี๋ยว ทำไมมันเป็นท่านอนหงาย
สารนี่คือเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจีน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เขตปกครองตัวเอง
นิงเสียหุยนะคะทางตะวันตกของจีน
ในภาพเนี่ยเห็นเลยว่าเจ้าหน้าที่ต้องใช้เครื่องตัดเหล็กเนี่ยค่ะ

ระหว่างกำลังตัดก็ต้องคอยราดน้ำไปด้วย
เพื่อลดอุณหภูมิของท่อเหล็กแล้วก็ดับสะเก็ดไฟนะ
พอตัดท่อเหล็กเรียบร้อยลูกแมวยังไม่หลุดออกมานะ
เพราะว่าส่วนหัวของมันติดอยู่ที่ส่วนปลายของท่อ
แบบนี้ค่ะ อ๋อต้องเคาะลง
ต้องใช้เวลานานคุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะคะ
เดี๋ยวรอดูมันจะมีจังหวะที่ช่วยออกมาได้
น้องแมวตัวนี้ก็วิ่งหนีไปเลยน่าจะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือแบบ
โอ้ยร้องอะต้องยัดหูเข้าไปก่อนหน้าตาตื่นเชียว

หลุดแล้ ว หลุด แล้ว วิ่งไปเลยค่ะ โอ้ โห แมว เอ๊ยแมว